ที่จังหวัดนราธิวาสคือช่วงนี้ยังอยู่ในช่วงของเดือนรมดร
ก็คือการถือสินอดของชาวมุสลิม
แล้วปรากฏว่ามีเหตุการณ์ที่คนร้าย

ยิงใส่ผู้ใหญ่บ้านจนเสียชีวิตแล้วก็มีชาวบ้านอีกคนที่อยู่ใกล้กันเขาถูกลุกหลงได้รับบาดเจ็บไปด้วย
เรื่องต้นอาจจะเป็นปัญหาความขัดแย้งส่วนตัวหรือไม่ก็เป็นประเด็นความมั่นคง
ที่มีเหตุการณ์ความรุนแรงเกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ในช่วงเดือนรอมฎอนแบบนี้นะคะ
ความคืบหน้าเรื่องนี้ค่ะคนร้ายใช้อาวุธปืนพกไม่ทราบขนาดนะคะ
บุกยิงนายปากรูดิงโต๊ะเด็งอายุสี่สิบแปดปีเป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านอาแวร์หมู่หก
ตำบลมรือโบตกอำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสเสียชีวิตในมัสยิดเลยนะคะ
มัศยิตบ้านอาแวร์คนร้ายสองคนค่ะใช้รถจักรยานยนต์นะคะ
คือขี่มาจอดที่กำแพงรั้วทำทีเข้าไปเดินเข้าไปในมัศยิตเหมือนกับจะไปละหมาด
แล้วก็ตรงไปหานายปักรูดิงเลยชักปืนออกมาเลยแล้วก็ยิงใส่สี่นัดซ้อนค่ะ
โดนนายปักรูดิงไปสองนัดแล้วเสียชีวิตทันที
ส่วนนายมะยุดีอาบูอายุสี่สิบสามปีนั่งอยู่ใกล้กันโดนลูกหลงไปด้วย
ได้รับบาดเจ็บนะคะที่ขาที่ข้อเท้าขวาโดนไปสองนัดนะคะ
แต่ว่าตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืน
ล่าสุดเมื่อเช้านี้ญาติได้ไปรับศพในปากรูดิงโต๊ะเด็งที่โรงพยาบาลระแงะ
นำไปประกอบพิธีฝังศพที่กุโบบ้านอาแวนนะคะ
โดยมีผู้นำศาสนาและประชาชนร่วมพิธีไว้อาลัยค่ะ
เบื้องต้นตั้งปมสังหารเอาไว้สองประเด็นค่ะ
อาจจะเป็นปัญหาความขัดแย้งส่วนตัวก็ได้นะคะ
แต่ว่าเจ้าหน้าที่บอกว่าไม่ตัดประเด็นความมั่นคงทิ้ง
เดี๋ยวจะมีการสืบสวนสอบสวนเพื่อหาข้อเท็จจริง
และตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้นะคะ